เอามาดูข่าวดังสุดสัปดาห์แน่

สุดสะดาวเร้าอารมณ์
เร่าร้อนเริงรักอะไรอย่างนี้นะฮะ
ว่ามันเป็นภาพที่น่าเกลียดนะ

เพราะว่าคลิปนี้นะคะ

มีเพศสัมพันธ์ที่ต้นไม้

ต้นนี้จะอยู่ภายในมหาวิทยาลัยชื่อ

มันไม่ผิดหรอกนะแต่หนุ่มสาว

คือเรื่องนี้มันออกมาเป็นคลิป
ทำได้ด้วยเหรอแบบนี้ทำไมโอ้โหทำไมถึงกล้าอะไรขนาดนี้นะคะ
คลิปนี้ทั้งหมดมีความยาว ห้า นาที ห้าสิบสาม วินาที
คือเริ่มต้นจากเป็นกล้องหน้ารถ
บันทึกเห็นเส้นทางรถคันนี้ขับเข้าไปในมหาวิทยาลัย
อันนี้ไปก่อนเข้ามหาลัยนะ

ข้างๆมหาวิทยาลัยอันนี้ดิฉันรู้ ใช่ครับ
หลังจากนั้นเดี๋ยวจะเข้าไปในมหาวิทยาลัย
คนก็เดาถูกนะเป็นมหาวิทยาลัยอะไร
นี่ค่ะมันไม่ยากนะคะเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ
ซึ่งระหว่างทางที่กล้องบันทึกภาพก็ยังเห็นนักศึกษาเดินอยู่นะ

เพราะนักศึกษาบางคนอาจจะทำงานกลุ่มอะไรกันอยู่นี่นะคะ

คู่รักนี้หญิงชายเนี่ยลงจากรถในสภาพเปลือยเปล่า
คือเปลือยเปล่าลงจากรถเลยนะ แล้วหลังจากนั้นตั้งกล้องมีเพศสัมพันธ์ ล่อนจ้อนเลยฮะ
กันข้างอาคารแห่งหนึ่งของมหาวิทยาลัย

ไม่ได้แคร์คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเลยสักนิดนึงนะฮะ
แต่ว่ามีเพศสัมพันธ์กันโจ๋งครึ่มแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วไฟหน้ารถมันสาดเข้าไปนะคะ

เป็นไฟแบบสปอร์ตไลท์ฟอลโลส่องเลย
คนที่เขาดูคลิปนี้เขาบอกโอ้โหคิดหน่อยไหม
ว่าจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับมหาวิทยาลัย

แต่คนที่ออกมาตอบว่ามันทำไม่ได้ก็คือตำรวจนะคะ
ทุกคนทำไม่ได้หรอก ตำรวจสนบางเขนอยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิด
หาตัวผู้กระทำอนาจารย์เอาคลิปคลิปนี้มาลงในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ตำรวจบอกว่าเอาอย่างแรกแม้ว่าการดำเนินคดี
ข้อหากระทำอนาจารย์ต่อหน้าธารกำนันมันปรับไม่เกินห้าพันบาท
แต่มี เขาเรียกคำว่าข้อหาอีกหนึ่งข้อหา
ก็คือนำเข้าข้อมูลลามกสู่คอมพิวเตอร์มีโทษจำคุกนะคะ
ไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
เพราะไอ้คลิปนี้มันแชร์กันอยู่ในทวิตเตอร์นะ
ใช่ค่ะแต่อีกมุมหนึ่งหลังจากตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่
จุดเกิดเหตุตามคลิปตำรวจทำหน้าที่นะคะ
และภาพนี้ก็เป็น ภาพที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเหมือนกัน

ตำรวจสองนายกำลังจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปอยู่นะฮะ
ตรงต้นปามข้างสนามเทนนิส
เพื่อตรวจสอบมุมกล้องว่าถูกต้องตรงกับที่คลิปมันแชร์กันอยู่หรือเปล่า

แล้วก็เอาไปเทียบกันว่าตรงไหนมันมีการตัดต่อหรืออะไรยังไงหรือเปล่า

ก็ต้องตรวจสอบมุมสิไอ้รถมันมาจอดตรงไหน
สาดไฟส่องอย่างไรแล้วลงมาทำท่าตรงนี้
แล้วจุดนี้มันเป็นจุดมืดจุดอับจุดบังสายตาจุดอำพังอะไรหรือเปล่า
สรุปแล้วชาวเน็ตเห็นเขาก็ตลกดีนะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเก่งจังเลยชมทำงานรวดเร็ว

จับต้นไม้จะคล้ายในคลิปเลยนะคะ
แต่อยากให้จับตัวคนกระทำมาให้ได้นะ
ใช่ค่ะกล้องวงจรปิดก็น่าจะจับได้

สำหรับทะเบียนรถที่ขับเข้าไปภายในมหาวิทยาลัย ครับ